เขานับเจอไข่งูเห่าเจ็ดสิบฟองครับ

ฮะใต้บ้านหลังนี้นะครับ
โอ้โหทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
นายกมลสุทธิกุลานนท์นะครับเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
วันก่อนนะภรรยาตามหาแมวใช่ไหม
วมันหายไปใต้ถุนหลังบ้านนะครับ
คือใต้บ้านหลังนี้มันเป็นโพรงคุณผู้ชม
เอาทำยังไงอะก็เอาไม้เซลฟี่ต่อกับโทรศัพท์
แล้วยื่นแขนเข้าไปในช่องปูนโอ้โหพอรู้ว่าเป็นไข่อะไร
แล้วเสียววาบเลยนะฮะส่องเข้าไปแล้วเปิดไฟแฟลต
ปรากฏว่าเออเจอแมวแหละเจอแมวก็เจอแมวแหละ
แต่ว่าที่ช็อกก็คือเจอกองไข่งูครับจำนวนมากเลย
นี่ฮะเจ้าหน้าที่บอกว่ากองไข่งูเนี่ยนะมีสี่กอง
คาดว่าแม่งูเนี่ยน่าจะมีสี่ตัว แต่ตอนนี้จับแม่งูได้ตัวเดียว
เอาแล้วอีกสาม เออยังหาไม่เจอนี่ดูสิ
นี่ฮะไข่งูทั้งหมดจะทำยังไงล่ะครับคุณผู้ชมเจ็ดสิบฟองฮะ
กู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาไปฟักก่อน
เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวมันตายนะ
ต้องปล่อยให้มันออกมาเป็นตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาเป็นตัวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

โอ้โหเจ็ดสิบฟองฮะ
ที่นครศรีเหรอคะ นครศรีอันนครศรีต่อค่ะ ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชค่ะ นครศรีอ่า
ไข่งูเหมือนกัน ดูสิคะอันนี้กี่ฟองอันนี้น่าจะเป็นน้องของพี่
ห้าฟองไม่เยอะค่ะ

แต่ที่มันเยอะคืออะไรรู้ไหมเห็นไหมคะ
งูออกมาจากไข่เลย มันตายยัง

บอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้สิบเก้าเมษายน

ระหว่างที่เก็บขี้ยางเนี่ยปรากฏว่าไปเจอโพรงขนาดใหญ่
ใต้ต้นยางพาราตอนแรกก็ดูสิว่ามันโพรงอะไรดูไปดูมามีไข่
ตอนแรกก็ยังไม่ทราบว่าเป็นไข่งูนะคะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาเอ้าไข่มันแตก
ลูกงูมันเลื้อยออกมา
ก็เลยถ่ายคลิปไว้ส่งต่อให้กับเพื่อนชาวสวนยางพาราด้วยกัน
อยากให้ระมัดระวังแล้วก็เตือนภัย
โดยเฉพาะช่วงหลังน้ำท่วมเนี่ยมักจะมีพวกเนี่ยค่ะ
พวกนี้เนี่ยงูนี่แหละ มาไข่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ